วันนี้วันนี้วันที่หนึ่งเมษายน
วันนี้เป็นวันสำคัญในหลายเรื่องราว

แล้วก็เรื่องอะไรนะเขาชอบแซวกันวันนี้
มิ้วสวยจังเลยวันนี้อุ้ยดีมาก

เชื่อได้ไหม แต่จ เป็นคนอย่างนี้ตลอดเลยอะ

คุณผู้ชมคะพี่มิ้วแต่งตัวพี่มิ้วว่าพี่สวยแล้ว
แต่นางมาทีหลังนางก็จะต้องแต่งให้สวยกว่าตลอดทุกวันเลย
คำว่าหน้าตาเบ้าหน้าเรามีน้อยกว่าเราต้องประโคมเข้าไปค่ะคุณผู้ชม
มีอะไรที่จะพอจะเทียบรัศมีนางได้ต้องประโคม
ว่าเออพี่สวยแล้วดีแล้วพอหันมาเจอเชอรี่อ้าว
โอ้เต็มมาเลย เอาเหรอเอาเหรอ พอพอวันนี้จะไม่ได้พูดเรื่อง April
พี่นิวเป็นเรื่องจริงทุกวันวันนี้หนึ่งเมษายนค่ะคุณผู้ชม
เป็นวันแรกของการเกณฑ์หารประจำปีนี้นั่นเอง
แน่นอนว่าปีนี้มีคนบันเทิงตบเท้าติดโผล่เข้ารับการตรวจคัดเลือกนะฮะ
ก่อนหน้านี้เราก็ได้เคยเอารายชื่อมากางให้คุณผู้ชมไปดูกันแล้ว
ส่วนวันนี้จะมีใครที่ไปทำเรื่องผ่อนผันหรือว่าไปจับใบดำใบแดงกันบ้างไปติดตามค่ะ
บอกก่อนเลยนะคะว่าปีนี้มีดารานักร้องชายที่มีรายชื่อติดโผต้องเข้ารับการตรวจเลือดตรวจเลือกทหารกองเกินนะฮะ
เข้ารับราชการฐานกองประจำการทั้งหมด สิบสอง คนค่ะแต่ว่าใน สิบสอง คนนี้มีส่วนหนึ่งที่สามารถทำเรื่องยื่นผ่อนผันได้
แต่อีกส่วนหนึ่งผ่อนจนหมดแล้วมันหมดโคต้าแล้วก็ต้องมาทำแล้วล่ะเตรียมจับใบดำใบแดงแล้วกัน
ในส่วนของหนุ่มคนบันเทิงปี ห้าเก้า นี้นะคะที่ยังมีสิทธิ์ทำเรื่องขอผ่อนผันค่ะ
มามาสองคนได้แก่นักแสดงหนุ่มวิกหมอชิตหลุยส์ตาซันกับมิตรทองระยะค่ะรวมไปถึงสองนักร้องเสียงดี
สิงโตทันโตหรือว่าสิงโตเดอะสตาร์นั่นเอง
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหลุยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐนะคะบอกว่าวันนี้
นักแสดงหนุ่มจะเดินทางไปที่สถานทำการตรวจเลือกจังหวัดโอ๊ยตรวจเลือกจังหวัดสมุทรปราการแต่เช้าตรู่นะคะแต่ว่า
ไม่เปิดเผยค่ะว่าจะเป็นการไปยื่นผ่อนผันหรือว่าสมัครใจรับใช้ชาติ

นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีนักร้องนักแสดงหนุ่มพีชพัชระ
คนนี้สองคนนี้พีชพัชระกับเจมส์มา
ดิฉันเคยไปเฝ้าเขาตอนสองครั้งที่แล้วตอนเขายื่นผ่อนผัน

อย่างโซ่วงสะพัดกับเฟรมวัชรการค่ะ
ก็ขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันไปแล้วถึงสองครั้ง
โดยในครั้งที่สามนี้คาดว่าทางด้านพีชพัชระนะคะ

เนื่องจากว่ายังมีผลงานละครที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จ
ส่วนเจมส์มาเนี่ยเคยยืนยันชัดเจนกับสื่อมวลชนไปแล้ว
ว่าต้องขอผ่อนผันไปก่อนเพราะว่าแน่นอนล่ะ
ติดภารกิจด้านการเรียนในระดับปริญญาโทค่ะ
และที่เพิ่งอายุถึงเกณฑ์ทหารก็คือ

อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ ซีซั่นแปด ค่ะ
แต่เขาบอกว่าที่น่าจับตามองจริงนะคือ
สามคนดังที่อายุครบ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์

เพราะว่าใช้สิทธิ์ครบไปถึงหกครั้งแล้ว
เขาก็ให้ผ่อนผันเยอะเหมือนกันนะพี่ต้องหกครั้ง

ซึ่งในปีห้าเก้าต้องเข้าจับใบดำใบแดงแล้ว
เพื่อคัดเลือกเข้ารับราชการทหารนะครับ
ก็ได้แก่คุณพ่อลูกอ่อนอย่างไม้พี่รัฐ

ซึ่งเกิดในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ

ส่วนนักร้องชื่อดังชินชินวุฒิอินทรคูสิน
ก็เกิดในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สามสอง เช่นกัน
ปีก่อนใช้สิทธิ์ผ่อนผันด้วยการยื่นหลักฐาน

ที่ถูกเหล็กดามเอาไว้เพราะว่าประสบวัติเหตุ
ซึ่งในปีนี้มันเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ

หรือว่าบูมปิยพันธ์นักแสดงชื่อดังของวิกหมอชิดเหมือนกัน

ก็ต้องมาวัดดวงจับใบดำใบแดงกันก็แล้วกันค่ะ
แต่หลายพื้นที่หลายเขตก็สมัครกันเต็ม
สมัครกันเต็มแล้วไปก็ไม่ต้องเป็นทหารนะคะ

เท่มากเป็นอาหารที่มันเท่มากเท่ นี่พูดออก
ตัวแรงนะคนใกล้ตัวเป็นหาหรือเปล่าคะ มันเท่
มันแบบโอ้มีวินัยได้ไปฝึกไปอะไรเออ อะไรอย่างนี้ อย่างทรงจุงกิอะนะ